คดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนนะคะอย่างที่คุณเขมสอนบอกไป
เพราะว่าค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อน
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานหรือว่าผบชน.
ก็ลงพื้นที่ไปยังจุดสุดท้ายที่เซลลแมนหนุ่มคนดังกล่าว
แชร์โลเคชั่นไปให้ผู้จัดการหรือว่าหัวหน้าของเขานะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าจะเร่งติดตามตัวเซลแมนมาให้เร็วที่สุดค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เดินทางมาที่ซอยบรมราชชนนานีเจ็ดสิบแปด
ซึ่งจุดนี้ค่ะเป็นจุดสุดท้ายที่นายรัฐภูมิพิมพ์ใจใส
หรือเซลลแมนบริษัทโตโยต้าสาขาเกษตรนวมินทร์
แชร์สถานที่ผ่านโปรแกรมไลน์ไปยังผู้จัดการสาขา

หลังจากที่สอบปากคำนางสาวเชอร์มานธนัยสวรรค์หรือว่ามิ้ว
ซึ่งเป็นเพื่อนสาวคนสนิทแล้วก็เป็นคนสุดท้าย
ที่เห็นนายรัฐภูมิก่อนที่จะหายตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
โดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้น
ทั้งเรื่องของการหายตัวไปเองหรือการถูกฆาตกรรม
แต่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งหาโทรศัพท์มือถือที่นางสาวมิ้ว
ได้ให้การว่านายรัฐภูมิได้หยิบโทรศัพท์มือถือของเธอมาแล้วก็โยนทิ้งไว้ในก่อย่า
แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบมือถือเครื่องดังกล่าวค่ะ
มีชีวิตอยู่หรือไม่เนี่ยก็ต้องต้องอยู่ที่ ช่วยช่วยกันในทุกๆฝ่าย ครับมีประเด็น
ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปประมาณสี่ร้อยเมตร
ขณะที่ครอบครัวของนายรัฐภูมิได้เดินทางมาพบกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือแล้วก็ติดตามตัวนายรัฐภูมิ
หรือว่าในเบิร์ตกลับมาให้เร็วที่สุด
ยืนยันนะว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาล
โดยเฉพาะยิ่งท่านผบตรท่านก็เป็นห่วง

ให้ให้ผมลงมาดูแลในเรื่องนี้
คิดว่าคนบ้านนอกอย่างผมจะไม่มีใครห่วงผม

คือทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนยากดีมีจน
มาตรฐานของการทำงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
ทุกคนมีคุณค่าสำหรับเราอยู่ตลอดครับ

ผมจะพยายามขี้คายเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
ย้อนกลับไปสำหรับคดีนี้นะคะที่มาที่ไป
ก็เป็นเพราะว่าญาติหรือว่าครอบครัวของนายรัฐภูมิเนี่ย
ได้เดินทางมาร้องทุกข์กับรายการรถปลดทุกข์ ไทยรัฐทีวีค่ะ
เพื่อให้ช่วยเป็นสื่อกลางในการติดตามหาเซลแมนหนุ่มรายนี้

เหมือนคล้ายว่าต้องการความช่วยเหลือนั่นเอง